หลังจากพิธีประชุมเพลิงหลวงพ่อสุดใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็จะมีพิธีเก็บอัฐิธาตุ
เพื่อจะนำมาบรรจุไว้ในเจดีแก้วใส
ประดิษฐานไว้ให้ศิษยานุสิตได้ร่วมศักระบูชาด้วยนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ที่วัดเกษรศิลคุณวัดป่าบ้านตาด
พระอธิการสุธรรมสุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าน้องไผ่
ซึ่งท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดเกษรศิลคุณ
ได้นำคณะสงฆ์วัดป่าในพื้นที่ภาคอีสาน

นำอธิธาตุพระอาจารย์สุดใจ ทันตมโน
อดีตเจ้าอาวาสวัดเกษรศิลคุณหรือว่าวัดป่าบ้านตาดนั้น
เพื่อจะนำมาบรรจุในเจดีแก้วใส
ประดิษฐานไว้ที่สาลาใหญ่หน้าวัดนะครับ
โดยมีผู้เข้ากราบอธิษฐาตุของหลวงพ่อ
แล้วก็เข้าถ่ายภาพอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ซึ่งบางคนบางภาพที่ถูกถ่ายออกมาปรากฏ
เขาบอกว่าอัฐิธาตุของหลวงพ่อสุดใจเป็นสีทอง
เขาบอกเป็นภาพที่อัศจรรย์ใจอย่างยิ่งนะครับ
แล้วก็พระอธิการสุธรรมนำพระสงฆ์
ที่มาร่วมงานประชุมเพลิงพระอาจารย์สุดใจ
ทันตมโนออกบินทบาทบริเวณถนนหน้าประตูวัดด้วยนะครับ
โดยมีพุทธศาสนิกชนกว่า ห้าร้อย คน
มาร่วมทำบุญตักบาทแล้วก็ร่วมถวายพระทหารแด่พระสงฆ์
โดยบางส่วนทยอยเข้ากราบอธิธาตุของพระอาจารย์สุดใจ
แล้วก็รอรับเท่าอัฐิกลับไปบูชา
ตามแนวทางของพระวัดป่าทุกรูปนะครับ
โดยศิษยานุสิตได้มีการตั้งโรงทานแจกอาหารและน้ำ

นอกจากเป็นเรื่องฮือฮาว่าอธิธาตุของหลวงพ่อเป็นสีทองอารามแล้ว
ก็มีภาพที่เผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลตอนนี้
บอกว่าในการประชุมเพลิงในพิธีนั้นนะครับ
พบว่าไฟจิตกาธานพุ่งออกมาคล้ายกับรูปของกินนอน

ซึ่งถือว่าเป็นการส่งหลวงพ่อขึ้นสู่สวงสวรรค์ด้วยนะครับ